มาแล้วพร้อมหน้าพร้อมตาสี่คนสวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้วันศุกร์แล้วเจอเจอกับหมอไก่นะคะ
เช็คดวงกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ

ดวงใครเฮงดวงใครปังกันบ้างราศีไหนบ้างคะ
อ่านะคะเรามาดูก่อนเลยนะคะกลุ่มราศีนะ

ไม่ใช่หมายถึงว่าขาสองข้างมันจะขึ้นข้างไหนก่อน

ได้แก่ชาวราศีกุมกับชาวราศี
กัน ราศีกุมนี่นะคะ เย้
ก็คือเขาเรียกว่าการงานมีเกณฑ์ที่แบบว่าจะเจริญก้าวหน้า

เช่นแบบว่าเราอาจจะแบบมีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่
โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่หน้าที่ใหม่ๆ
ที่มันท้าทายความสามารถของเรานะคะ
หรือว่าในองค์กรอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
เช่นการเปลี่ยนแปลงผู้บังคับบัญชา
หรือว่าการเปลี่ยนแปลงคนข้างที่เป็นเพศชายใช่ไหมคะ

ข้างล่างใต้โต๊ะเนี่ยมีมีดอยู่ไหมเนี่ย แทงเลย

อย่าเพิ่งเปลี่ยนเจ๊ใจเย็นก่อน
เอาเป็น ว่าเปลี่ยนแปลงทางที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานยัง ไงอีกคะ ค่ะ
อยากลงทุนอะไรใหม่นี่มีโอกาสดีไหมคะ?

ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำการค้าขายอยู่เนี่ย

อาจจะมีการเรื่องเรื่องของการแบบขยายกิจการ ค่ะ

หรือว่าเป็นการแตกลายธุรกิจใหม่นะ
เช่นแบบว่าตอนนี้อาจจะแบบขายอาหารสดอยู่

ใช่เพราะว่ามีโอกาสแล้วโอกาสมาถึงแล้ว

ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างนะ
เช่นแบบว่าการถวายพวกไฟแชคไฟฉายก็ได้
หรือว่าเป็นการเติมน้ำมันตะเกียง
หรือว่าเป็นแสงสว่างทางปัญญาก็ได้นะคะ

พวกหนังสือธรรมะ หนังสือสวดมนต์อะไรพวกนี้ก็ได้

ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะต้องเป็นราศีที่ดวงเฮงดวงปังถูกไหมคะ

สำหรับดวงที่ จะต้อง สู้หน่อย เรียกว่า

ไม่ใช่ราศีเจินเจินนะคะ ไม่ใช่นะคะ

ชาวราศีธนูเนี่ยโอ้ในปีหกสองเนี่ย
ก็คือชีวิตเนี่ยจะต้องเจออุปสรรคสักนิดนึง ครับ

มันต้องต่อสู้ฝ่าฟันแข่งขัน

ฟังอย่างนี้ดูเหมือนจะไม่ดีแต่ความจริงมันไม่ใช่

คือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกัน
แต่ว่าทุกอย่างต้องลงมือทำด้วยตัวเอง

ถ้าสมมติว่าสู้ต่ออดทนนะ

ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นกัน

โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถึงฆาต

ปลาหอยขมเต่าตะภาพอะไรอย่างนี้
ไปปล่อยนะคะแต่ว่าเราต้องดู location ดีนะ
ไม่ใช่เราปล่อยปุ๊บข้างเขาเหวี่ยงแหเลย นะคะ ตกอยู่เลย
แต่คุณชนะคุณก็ถ่ายชีวิตโคบ่อยนะคะ
ก็เวลาเราไปถ่ายชีวิตสัตว์ใหญ่อย่างที่ผมบอกประจำแล้วครับ
ได้บุญดีนักหนาเลยทีเดียวเลยนะฮะ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนทำบุญเสริมดวงเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองไปนะคะ
เช็คดวงกันแล้วเรามา ตรวจดวงชะตาที่คุณผู้ชมส่งเข้ามากันหน่อยค่ะ ค่ะ
สามท่านมีใครกันบ้างนะคะสามท่านผู้โชคดี
คุณนัทธวดีนะคะเป็นแม่บ้านนะคะเกิดวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้า
ถามเรื่องของการเงินโชคลาภค่ะ
โอ้โหดูดวงแล้วเนี่ยดวงค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เหรอครับ
ก็คือเงินมีโอกาสที่แบบว่าจะมีรายได้เข้ามาจากหลายทาง
ถ้าสมมติว่ามองหาพวกแบบว่ารายได้เสริมเนี่ยตอนนี้คือจะดีมาก
เพราะแบบจะมีงานเข้ามามากเงินมันก็เลยแบบว่าโอ้โหฟูฟ่า
แล้วก็จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
คือมีโอกาสที่แบบว่าจะได้เพิ่มเช่นพวกบ้านรถถี่ดิน
พวกนี้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่มีโอกาสที่จะได้นะคะ
แต่ว่าเรื่องของการเงินเนี่ยไม่ควรจะแบบว่าให้คนอื่นยืมเงิน
เพราะว่ามีโอกาสที่แบบจะโดนเอารัดเอาเปรียบได้
เรื่องการให้ยืมเงินนะอันนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยละ

โอ้โชคลาภหมายถึงว่าลาภจากการแบบว่า เสี่ยง ดวง ลาภ ลอยอย่างเงี้ยค่ะ

ท่านที่สองนะคะคุณเสริมศรีนะคะเป็นแม่บ้าน
เกิดหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยเก้าถามเรื่องสุขภาพและโชคลาภค่ะหมอไก่
ในเรื่องแรกก่อนนะคะในเรื่องของ สุขภาพนะคะ ค่ะ
อาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกระบบทางเดินอาหารสักนิดนึงนะคะ
แต่ว่าไม่ได้รุนแรงมาก
พวกปากฟันลิ้นกระเพาะอาหารอะไรอย่างนี้อาจจะต้องระวัง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้แบบว่าใกล้ปีใหม่แล้วนะคนเดินทางเยอะ
อาจจะต้องระวังในเรื่องของแบบอุบัติเหตุจากการเดินทางเล็กน้อย
เล็กน้อยเท่านั้นนะคะไม่ได้แบบว่าใหญ่โตอะไรนะคะ
ใช่แล้วก็ในเรื่องของโชคลาภ
มีโอกาสที่จะได้ลาบจากการเสี่ยงดวงเช่นกัน
ถ้ามีลาบจากการเสี่ยงดวงอันนี้ก็ยินดีด้วยนะ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้สติด้วยในเรื่องของการเสี่ยงดงเสี่ยงดวงอะไรกันไปนะครับ

อีกท่านหนึ่งนะครับคุณบอยนะครับเป็นพนักงานบริษัทนะครับ
เกิดวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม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
ในเรื่องของการเงินก่อนเลยนะคะการเงินเนี่ยค่อนข้างดีเลย
เพราะว่าแบบว่ามีรายได้เข้ามาเรื่อยๆคือค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลยถ้าสมมติว่าวางแผนการเงินดีๆเก็บเงินดีๆเนี่ย
ก็มีโอกาสที่แบบว่าฐานะทางการเงินเนี่ยมันจะขยับขึ้นไปเลยนะ
อยู่ที่การวางแผนการจัดการการเงิน
ใช่นะแล้วก็แบบมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆเลยนะ ช่วงที่ผ่านมาอาจจะแบบมีสะดุดบ้างมีช็อตบ้าง ค่ะ
แต่ว่าโอ้โหแบบตอนนี้ถือคือว่าค่อนข้างที่จะดีมาก นะคะ
แล้วก็ในเรื่องของการงานบ้างการงานเนี่ยถ้าสมมติว่าทำงานอะไรอยู่ในตอนเนี้ย
มีโอกาสที่จะแบบราบลื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ
อย่างหนึ่งเนี่ยเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วนะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือมีผู้ใหญ่เพศหญิงคอยให้การสนับสนุน
คอยช่วยเหลือก็เลยแบบเป็นทางรัฐสู่ความสำเร็จ
นี่เขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์
นี่ไง อาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้
เออหรืออาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาก็ได้
ต้องแล้วอันนี้ก็คือผู้โชคดีของเราสามท่านนะคะ

พร้อมกับรับวัตถุมงคลของที่ระลึกจากหมอไก่ไปเลยนะคะ

อ้าว คุณหันหนี ทำไม หันหนี กล้องทำไม หัน หนีคุณผู้ชม ทำไม อ่า สาม ทั้งสามองค์ อ่า หมอไก่เขาเห็นแล้ว ให้ให้ให้หมอไก่ดู พระปิดตา เอากล้องจับไปกล้องจับใหม่ นี่ค่ะ คุณจะไม่แกล้งคุณผู้ชมทำไม
ท่านเป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลไปเลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะขอบคุณค่ะ